เป็นคลิปวินาทีชีวิตของนักแข่งเรือลำหนึ่งนะคะ
ถูกถ่ายเอาไว้ได้ขณะเกิดอุบัติเหตุ
เรือฉลบน้ำพลิกคว่ำค่ะ

ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะมีการจัดแข่งเรือประเพณีประจำปี สองพันห้า
ชิงเจ้าแห่งสายน้ำคูขวาง

เพื่อชมการแข่งขันเป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะที่เรือเร็วสองลำกำลังแข่งกันมาอย่าง

เรือลำหนึ่งที่ซิ่งมาด้วยความเร็วสูง
เกิดอุบัติเหตุฉลับน้ำพลิกคว่ำ
ผู้ขับเรือกระเด็นลอยไปไกล

ของผู้เข้าร่วมชมงานแข่งเรือประเพณีค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบว่าผู้ขับเรือดำลำนี้เนี่ย
บาดเจ็บมากน้อยเพียงใดนะคะ
สำหรับการแข่งขันเรือประเพณีชิงเจ้าแห่งสายน้ำคูขวาง
ก็เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อช่วยส่งเสริมและฟื้นฟูประเพณี
และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
ที่บริเวณสะพานใหญ่คลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วละค่ะ
อันตรายเกิดขึ้นได้ทุก นะคะ ความเร็วอะเนาะ ใช่